คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้นะคะไม่ได้มีแค่เราสองคนแล้วนะคะ
แต่ว่าในช่วงนี้เรามาพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาบอกเล่าโครงการดีๆให้กับคุณผู้ชมนะคะ

ต้องขอต้อนรับนะคะคุณเอกธเนศคุณอีทวงฟลายแล้วก็คุณแพทวงเคลียร์นะคะ
เห็นกันมาทั้งสามท่านนี้ต้องบอกเลยว่ามาจากโครงการร้อยวันพ่อร้อยรวมใจไทยทั่วชาติไทยทั้งชาตินะคะ
สามท่านช่วยบอกถึงความพิเศษของโครงการหน่อยที่มาที่ไปเป็นยังไงกันบ้างคะ

คือโครงการนี้ก็จะ รวบรวมพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะเป็น นิทรรศการให้เราเนี่ยได้เข้าถึงในรายละเอียดว่า ค่ะ
พระองค์ท่านได้สร้างอะไรให้เราบ้างลงไปเนี่ยตั้งแต่เช้าเก้าโมงจนถึงสามทุ่มเนี่ย
ศึกษาแล้วจะมีอาสาสมัครที่ใกล้ชิดกับโครงการนี้มาให้คำแนะนำ
ทางสำนักงานกปรเนี่ยจะยกทุกอย่างมา

นั่นเป็นส่วนนิทรรศการที่น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านในช่วง หนึ่งร้อย วันที่ครบรอบการสวรรคตของพระองค์ท่าน
ก็ยังมีส่วนของ กองทัพบกกองทัพบกนะ
มารับบริจาคออกจากบ้านมา
เราน้อมระลึกถึงพระองค์ท่านแล้วเราต้องทำสิ่งที่ดีงาม
สิ่งที่งามตอนนี้ก็คือเพื่อนร่วมชาติเรากำลังเดือดร้อน

จิตอาสากองทัพบกค้นไปที่ใต้เลยนะครับ
หรือว่าไม่ได้มีที่บ้านมา มาซื้อที่นั่น
กระทรวงพาณิชย์มีของมามีถุงมาเรียบร้อยแล้วก็บริจาคเลย

แล้วก็มีส่วนของการแสดงก็คือจริงแล้วเราไม่อยากเรียกการแสดงเท่าไหร่
แต่ว่าเป็นเรียกการมาน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน
ผ่านบทเพลงมากมาย ผ่านศิลปินทั้ง ดาราการพูด คุย อืม การพูด คุย ค่ะ

อย่างเช่นทั้งสองท่านเลยใช่ไหมคะพี่อีทกับคุณแพทย์เอง

จริงแพทย์มีหน้าที่นอกเหนือจากเป็นศิลปินด้วยนิดนึง
จะดูแลเรื่องของสถานที่เพิ่มเติมงาน artwork อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงคือเหมือนกับรวมใจกันในเวลาอันสั้นมาก
เชื่อว่าถ้า ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหลายๆภาคส่วนงานนี้

ใช่ ที่เวลาอันสั้นหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า
ทำไมไม่เตรียมการมาก็รู้ล่วงหน้ามาก็ร้อยวันแล้วเนี่ย
จริงอันนี้เราเป็นประชาชนคนตัวเล็ก

เพียงแต่ว่าทำหน้าที่ของเราเราเขียนเพลงขึ้นมา
หนึ่งเพลง สิบสาม ตุลาหนึ่งทุ่มตรงตอนนั้นหลายท่านคงพอทราบ
หลังจากนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำอีกสักเพลงหนึ่ง
เพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นเพลงเศร้าความรู้สึกที่เราสูญเสีย
เพลงต่อมาก็คือเพลงที่บอกว่าเราควรจะลุกมาทำอะไรบางอย่าง
สิ่งที่สมควรทำที่สุดก็คือทำสิ่งที่ดีงาม
สิ่งที่งามคือทำตามรอยพระองค์ท่านเพราะมองว่าพระองค์ท่านคือสิ่งดีงามทั้งหมดทั้งปวง
เมื่อไหร่เราทำสิ่งดีงามเมื่อนั้นท่านอยู่กับเราเราอยู่กับท่าน

ทีนี้มีคนผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนี่ยได้ฟังอันนี้เมื่อวันเฉลิมที่ผ่านมา
แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจว่าน่าจะทำอะไรขึ้นมา
มาบอกเราเมื่อวันที่สิบเราบอกว่าทำไม่ทัน
ปรากฏว่าวันที่ สิบสี่ เขาโทรมาบอกว่าผมทำแล้วนะพี่จะว่ายังไง
นี่แหละครับคือว่า เราก็เลยมี เวลาเตรียมน้อยก็ เลยรีบมา ระดมกัน คือ ที่มาต้อง รีบทำ อ่า คือเป็นที่มาครับ
แล้วความพิเศษนอกเหนือจากทั้งสองท่านทั้งพี่แพทย์วงเคลียร์ทั้งพี่อีทวงฟลาย
เราจะได้พบเจอกับศิลปินคนไหนยังไงอีกบ้างคะ

เหมือนที่บอกว่า เราเออ ใช่ครับ โอ้โหต้อง ต้องเอารายชื่อกันออกมาเลย

แต่ว่าศิลปินที่มาร่วมก็ขออนุญาตเรียงเลยนะคะ
อย่างเช่นนะคะ คุณก๊อฟเบญจพลนะคะ อาจารย์ธนิตนะ

อาจารย์นวรัตน์นะคะ คุณป๊อตโมเดิร์นด็อกนะคะ
พี่หลิงล็อกเครสต้านะคะ พี่แมวจิรศักดิ์กบแท็กซี่
พี่หนุ่มวงกลา คุณอิมเมจสุธิตานะคะ
พี่ก๊อฟเบญจพลนะคะ พี่เหมียวปวันรัตน์ปูแบ็คเฮดพี่ตุ๊กวิยดา ค่ะ
คุณบอยปกรณ์ส่งเสื้อมาบริจาคด้วยนะคะ
แต่ว่าเคลียร์คิวอยู่นะคะ
เสนาลิงนะคะ คุณโจนัสอาจารย์ไข่เอ่อพี่อุ๋ยบูดาเบสนะ
แล้วก็กำลังติดต่อเข้ามาเรื่อย

มันมีบูธกิจกรรมบูธหนึ่งที่ให้ศิลปินดารา
ที่ไม่ได้ขึ้นร้องเพลงหรือ มาร่วมทำกิจกรรมโดย อืม

แล้วก็มอบตรงนั้นให้กับน้ำท่วมภาคใต้ไปเลย
นิดนึง ค่ะจัดที่ไหนยังไง เมื่อไหร่ บอกหน่อยค่ะ ก็ได้อ่า ใช่ครับ โอเคเอ่อ

ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคมนะ
เจอกันที่ลานข้างๆรถไฟฟ้าศูนย์วัฒนธรรมนะคะ

อะทางนี้ค่ะ ค่ะ ครับครับ ค่ะ

อยากไปร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้
รวมไปถึงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ก็เดินทางไปได้ตามที่สถานที่ที่พี่ได้บอกกันเอาไว้นะคะ

สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนมีไหมคะ?

เข้าไปติดตามมีข่าวอัปเดตอยู่ในนั้นค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของบันเทิงไทยรัฐช่วงบ่ายแล้วนะคะ

วันนี้เราทั้งห้าคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ